สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้นะครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนครับในการลุยศึกอาเซียนครับ
สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง นัดตัดสินแล้วนะครับว่าไทยนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหรือไม่นะครับ
แม้ว่าเกมแรกนั้นเราจะชนะพม่ามา สอง ประตูต่อศูนย์ก็ตามครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ก็นำนักเตะมาไหว้สารหลวงสุพัชลาศัยตามธรรมเนียมของนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
รอบรองชนะเลิศนัดที่สองกับพม่าในอีกสองวันข้างหน้านะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ซ้อมที่สนามเทพหัสดินครับ
ทางนี้ครับซิโก้เปิดเผยว่าการพบกับพม่านัดที่สองนั้นต้องระวังการเข้าปะทะนะครับ
จากทีมคู่แข่งนั้นไม่มีอะไรจะเสียแล้วและต้องเปิดเกมลุกเต็มรูปแบบ
และเชื่อว่าทีมชาติไทยนั้นจะสามารถรับมือได้ครับ
ส่วนประเด็นที่ทีมชาติไทยนั้นมีผู้เล่นถูกคาดโทษใบเหลืองอยู่ สี่ คนนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยสารัตอยู่เย็น อดิศรพรหมรัก เกริกฤทธิ์ทวีการ และประกิตดีพร้อม
ซึ่งหากทั้งสี่คนนี้นะครับมีใครคนหนึ่งเนี่ยได้รับใบเหลืองอีกหนึ่งใบก็จะทำให้หมดสิทธิ์
ลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับหากไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้
เรื่องนี้ซิโก้ยืนยันว่าไม่กังวลเลยครับแล้วก็ให้ทุกคนนั้นเล่นเต็มที่
หากติดทดแบนก็มีผู้เล่นพร้อมที่จะทดแทนได้ครับ
คนก็ยังเดินเกมได้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ติดใบเหลืองนะครับ
เราก็ยัง เน้นให้ทุกคนลงไปทำหน้าที่ถ้าคนไหนได้รับโอกาสก็ลงไปทำหน้าที่ให้ให้เต็มที่
ก็คงจะไม่ได้แบบ ป้องกันอะไรมากมายก็เพียงแต่ว่าให้กำชับให้รัดกุม นะครับ
เพราะว่าเล่นในบ้านเนี่ยเราต้องชิงความได้เปรียบด้วย
แล้วก็เราเราเองคิดว่าสามารถทดแทนกันได้อยู่แล้วนะ
สำหรับโปรแกรมในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับวันที่เจ็ดธันวาคม
เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ลุ้นกันว่าใครจะเข้าชิงครับ
ระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซียนะครับ
ส่วนคู่ของไทยครับจะแข่งขันในวันที่แปดธันวาคมนะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยเจอกับพม่าครับ